วันนี้ต้องบอกว่านักกีฬายกน้ำหนักของไทย
ก็กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อย
เมื่อตอนบ่ายก็ยินดีต้อนรับ ด้วยนะครับ

นักค้ำถ่อชาวญี่ปุ่น
คนพูดถึงเขามากตั้งแต่เมื่อวานนี้

ฮิโรกิเขาทำอะไรคะถึงเป็นที่
หลังจากมีคลิปการแข่งขันกรีธารายการกระโดดค้ำ

มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับ

ปรากฏว่านี่เลยฮะในหนุ่มเนี่ยนะครับ
ฮิโรกิโอกิตะวัยยี่สิบแปดปีนะทีมชาติญี่ปุ่น
เกิดกระโดดพลาดจัดระเบียบร่างกาย

จัดระเบียบร่างกาย มันค้ำไงมันก็ต้องค้ำไง มันต้องค้ำอยู่แล้ว คือยังไง

แล้วคือจัดระบบระเบียบช้างน้อยเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ไอ้ไม้เนี่ย พี่มดดำดูตา
ทำไมล่ะอีบ้า พี่มดดำ

โอกีตะเนี่ยนะฮะต้องกระโดดได้สูงถึงห้าเมตรสามสิบเซน

แต่พอกระโดดไปปุ๊บระหว่างทิ้งตัวเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหน้าขาไปสัมผัสกับไอ้เจ้าไม้ไม้ที่เขาเขาขั้นไว้

ไปเจอไม้ค้ำอีกอีกอันหนึ่ง

แล้วมันผ่านแล้วตกลงเขาผ่านไหมล่ะ

ได้อันดับที่เท่าไหร่รู้ไหม

คือจริงจริงเขา ถ้าไม่ฟาดจะได้อันดับที่เท่าไหร่

แต่รอบสองเขาเขาข้ามผ่านดิ เขากระโดดใหม่แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้คะแนน เพราะว่าถ้าเกิด
เรียกความสูงที่เดิมถ้าเกิดทำไม่ได้ต้องทำจนผ่าน
มันต้องผ่านหมดต้องข้ามให้หมดเลย

มีไอ้เจ้านั่นมันไม่รักดี